ว่าคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เป็นเหตุการณ์ที่ต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกัน
ต้องบวกลบคูณหารดูให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ในโรงพยาบาล
ที่ห้องพักผู้ป่วยมีเตียงว่างอยู่ตัวหนึ่ง
แต่จู่เตียงมันเอ็นมันปรับได้เหมือนมีคนนั่ง
มันไม่มีคนนะ เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
คุณชิสาคุณเอาอะไรมาให้ดูแต่เช้าเลยเนี่ย

แค่ดูภาพตอนที่เขายังไม่ขึ้นก็น่ากลัวแล้วอะ

เพราะคิดว่าถ้าดูตอนกลางคืนคุณจะตกใจกว่านี้

แต่ไอ้ที่น่ากลัวกว่าก็คือมืออะไรไม่รู้ตะเกีย

นั่นสิคือเขาถ่ายคลิปนี้ถูกไหม
ไปดูเตียงเตียงที่มันปรับเอนเหมือนกำลังจะเป็นนอนราบ
แต่จู่อยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาเอง

แล้วเนี่ยเขาถามเตียงนอนนอนราบเนี่ยไม่สบายเหรอ
จึงต้องแบบลุกขึ้นมาเหมือนเป็นท่านั่ง
มันน่าตกใจค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เราก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน

อย่างเช่นเรื่องของอาจจะเป็นตัวล็อก

หรือว่ามันเคลื่อนของมันยังไม่ลงตัว

คือดิฉันสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมเขาถึงถ่ายทัน
ทำไมถึงต้องเล็งถ่ายตัวนี้เวลานี้ถูกไหม
ถ้ามันไม่ใช่ภาพจากกล้องวงจรปิด

แปลว่ามันอาจจะมีก่อนหน้าแล้ว
ทำไมจังหวะปั๊บพอดี

คือเป็นคนที่อยากรู้

แต่ไม่อยากพิสูจน์ อยากรู้แต่ไม่อยากพิสูจน์